เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้ากันก่อนก็แล้วกันนะฮะ ค่ะ

บึงการตอนนี้ระทึกเลยนะฮะ
ติดโควิดเก้าสิบกว่าคนนะฮะตอนนี้
ทั้งพระสงฆ์นะ ทั้งคารวาสที่มาปฏิบัติธรรม
นี่เป็นงานปริวาสกรรมของวัดถ้ำโขง

ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลนะฮะคือคุณ

เข้ามากันสองร้อยกว่าคนนะฮะสองร้อยห้าสิบห้าคน

ปรากฏว่าจากสองร้อยห้าสิบห้าติดโควิดไปเจ็ดสิบกว่า
ทั้งพระแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ
ทีนี้ตอนแรกที่พบสองร้อยห้าสิบห้าติดโควิดไปเจ็ดสิบกว่าเนี่ย
คุณเขมสอนหนักกว่าเดิมอีก
ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ
กว่าฮะตอนนี้ทางจังหวัดเนี่ยต้องเอาทุกคนเนี่ยไปกักตัวเลยนะครับ
แล้วก็เปิดให้ทางวัดถ้ำโขงนี่แหละ
เป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวไปเลย
ใครที่ติดเชื้อรักษาอยู่ที่นี่
ใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่ามาด้วยกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมเจอเจอกันอยู่แล้ว

แล้วก็แจ้งเตือนไปยังญาติพี่น้องบุคคลที่เคยมาปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำโขง
ตั้งแต่วันที่สิบถึงยี่สิบธันวาคม
ท่านต้องไปโรงพยาบาล
หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ที่อยู่ใกล้บ้านเป็นการด่วนที่สุด
แล้วก็กักตัวให้เรียบร้อย ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากมีข่าวที่บึงการแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าหลายคนก็โอ้โหไม่ค่อยสบายใจ
เราก็ต้องระวังกันจริงนะครับเพราะว่าโควิดสิบเก้าโดยเฉพาะโอมิครอนสายพันธุ์ใหม่เนี่ย
วันนี้นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ท่านแถลงว่าจนถึงณขณะนี้ณวันนี้นะครับ
ไทยเราพบผู้ติดเชื้อโควิดโอมิครอนในไทยนะฮะตอนนี้หนึ่งร้อยสี่คนแล้วนะครับ

แล้วนะครับทั้งหมดเป็นการติดโอมิครอนที่ผูกโยงมาจากผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ
คนเนี่ยมีสองคนที่เป็นคนที่อยู่ในประเทศไทยแล้วติดโดยที่ไม่ได้เดินทางมาจากต่างประเทศ
หนึ่งในนั้นก็คือหญิงไทยที่มีสามีเขาเดินทางมาจากต่างประเทศนะฮะ
อีกคนนึงเป็นลูกเขยนะครับที่มีคู่สามีภรรยาเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
นี่นะครับเพราะฉะนั้นรายงานให้ทราบนะฮะสถานการณ์ณขณะนี้นะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราเล่าไปเมื่อวานแต่คุณผู้ชมส่งข้อความ